มัวแต่ตะลึงแองจี้อยู่ เดี๋ยวก่อน

วันเพ็ญเดือนสิบสองเหรอ

ชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
เขามีไฟเป็นของตัวเองด้วยนะ

เชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง ลำ
วงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ ให้คุณผู้ชมสุขใจด้วย
วันลอยกระทงค่ะไม่ตอนแรกอยากจะตามไปนี่รับนายกตู่
ที่โป๊ะเรือนะแม่ นายกก็ส่งนี่นะ

เพราะว่าหลายคนก็รอดูไงภาพคู่น่ะ
ก็คือเป็นภาพที่หลายคนจับตามองว่า

อย่างที่เขาบอกว่าจะลอยความขัดแย้ง

คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะฮะ

อาจจะไม่ลงมาข้างล่างหรือเปล่าเพราะว่ากลัวเดี๋ยวแบบ

อ่างน้ำใสจังเลย
นี่ถือคลององค์อ่างนี่ถือเป็นผลงานของรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหม
ก็เป็นผลงานอันน่าภาคภูมิใจของเขา

ที่ให้คนมาขายของอะไรอย่างนี้ค่ะปรับภาพลักษณ์

แต่ว่าพอมาปรับอีกทีก็ดูดีทีเดียว

รัฐบาลลุงตู่คือคลองโอ่งอ่าง

เพราะฉะนั้นวันนี้นายกนายกเองกับรอง
นี่ไงพี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมมาแล้ว

ไม่ได้ลงมาไม่ได้ลงมา
เท่าที่ดูจากภาพนี้ไม่ได้ลงมาน่าจะอยู่ข้างบนมั้งค่ะ
คลอง คลองผดุง
คลองพดุง คลองพดุงกรุงเกษม

คลองพดุงนี่เขาปรับไปยังไงบ้างจ๊ะมิ้นจ๋า
รู้สึกว่าจะมีการแบบปรับภาพลักษณ์คล้ายกับของอ่างเหมือนกัน
เอาดอกไม้ต้นมงต้นไม้มาลงให้มันดูแล้วสวย
ดูแล้วแบบ นายกจะตกหรือเปล่านายกจะตกหรือเปล่า
ไม่ตกน้ำลึกไปนิดนึงเฉย

นานทีนายกจะออกพร้อมภรรยาทีนึงนะฮะ
ซึ่งวันนี้ทั้งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็พร้อมภรรยาเป็นประธานงานสืบสารประเพณีรอยกระทงวิถีไทย
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่คลองพดุงกรุงเกษม
ซึ่งคลองพดุงกรุงเกษมจริงแล้วใกล้ธรรมเนียบรัฐบาลที่สุด
ภายใต้ชื่องานที่ยาวที่สุดตั้งแต่เราเกิดมากันนะครับ
รอยกระทงวิถีใหม่สืบสารประเพณีไทยหนึ่งครอบครัวหนึ่ง
กระทงรักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยปลอดโรคปลอดภัย

เห็นใจพิธีกรเหมือนกันนะคะถ้าแบบมีแบบรายงานอะไรอย่างนี้

มุติเป็นพิธีกรอีเวนต์วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่
งานรอยกระทงวิถีไทยพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ภายใต้ชื่องานรอย

ขอต้อนรับสู่ขอต้อนรับท่านนายกสู่รอยกระทงวิถีใหม่สืบสานประเพณีไทยหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงรักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยปลอดโรคปลอดภัยครับ
ต้องหายใจเฮือกใหญ่ก่อนที่จะพูดชื่อ

คุณแม่แฟนหลายคนสงสัยบอกอยากรู้ว่าท่านนายกขอพรอะไร
เราไม่ได้ยินไงเพราะว่านี่เราจะเห็นเนี่ยมีโคศกโคศกอยู่ใกล้ใกล้
คุณนายกเขาได้อธิษฐานนี้ในช่วงปล่อยรอยกระทงขอขมาราโทษพระแม่คงคา ขอให้บ้าน
เมืองสงบสุข นะก่อนจะลอยกระทงลงสู่คลองพดุงกรุงเกษมตามด้วยรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็คู่สมรสเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นท่านรองอันนี้คุณอัศวิน นะฮะเดี๋ยวเราดูอีกมีใครอีก
เมื่อกี้เห็น รู้สึกเห็นรัฐมนตรีติ๊กเหมือนกันใช่ไหมฮะรัฐมนตรีวัฒนธรรมยังเห็นอยู่ที่เดินกับลุงป้อม
หลังจากเสร็จสิ้นก็มีการถ่ายภาพหมู่กับผู้มาร่วมงาน

บิ๊กป๊อกบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์ มทหนึ่งไปด้วย

มาหมดเลยมาหมดเลยสามปอ

ถ้าส่งกลุ่มไลน์คือทุกคนต้องมาต้องเช็คชื่อ
ปทหนึ่งเขามาอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ

แต่วันนี้แน่นอนที่จริงน่าจะมีรูป
ให้กับเด็กที่ไปร่วมงานด้วยวันนี้
ท่านผู้ชมครับในระหว่างที่เราจัดข่าวใส่ไข่อยู่วันนี้เราเชื่อว่าเป็นวันรอยกระทงฮะแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเป็นยังไงกันบ้างส่งเข้ามาเล่าให้เราฟังอีสานเป็นยังไงเหนือเป็นยังไง
แต่วันนี้เราขอตัดภาพไปที่เชียงใหม่
เราจะรายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เทศกาลรอยกระทงที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้
คุณสลันพัฒน์ครับสวัสดีฮะอยู่ที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมคะประเพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ สองพันห้าร้อย
หรือว่าประเพณีลอยกระทงในปีนี้บรรยากาศ
เริ่มคึกคักนะคะหลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่
ได้มีการเปิดให้มีการกลับมาท่องเที่ยวกันอีกครั้งค่ะ
ซึ่งปีนี้ถือว่ามีไฮไลท์หลักจะมีการเปิดประเพณียี่เป็ง
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ประตูท่าแพ
ส่วนที่จุดดังกล่าวนี้ก็จะมีการแสดงดนตรีพื้นเมือง
รวมไปถึงการโชว์กระทงใหญ่ซึ่งมีการตั้งประกวดทั้งหมดกว่า
กระทงรอบตัวเมืองเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ
การจัดงานในปีนี้นะคะมีการปรับรูปแบบใหม่ค่ะ
โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์ live streaming
แพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ
ได้สัมผัสความสวยงามความงดงามของประเพณีภูมิปัญญาจังหวัดเชียงใหม่
ในปีนี้ประเพณียี่เป็งนะคะจัดขึ้น สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนบริเวณ
ตั้งแต่หน้าเทศบาลเมืองเจียงใหม่
ข่วงประตูท่าแพข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์บริเวณรอบคูเมือง
เป็นการประกวดเทพีเทพบุตรหนูน้อยยี่เป็ง
และการประกวดกระทงสืบสานล้านนาอีกด้วยค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะคะสังเกตได้ว่าถ้าคุณผู้ชมที่มาจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มาร่วมงาน
ซึ่งก็มีการประดับโคมล้านนานับหมื่นดวงสว่างไสวทั่วเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะในคืนนี้
และที่สำคัญค่ะไฮไลท์นะคะของการจัดงานครั้งนี้จะอยู่ที่บริเวณประตูท่าแพนะคะ
ซึ่งก็จะมีการประดับประดาไปด้วยโคมพัดล้านนาที่สูงที่สุดในโลก
สูงกว่า เจ็ดจุดสองห้า เมตรนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองโอกาสที่เมืองเชียงใหม่
อายุครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปีอีกด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะบริเวณจุดต่างๆตั้งแต่หน้าเทศบาล
ไปจนถึงลานสามกษัตริย์ประตู ถือว่าประตูช้างเผือกนะคะ
รวมไปถึงจุดที่ประตูท่าแพก็ได้มีการนำรถกระทงใหญ่มาจอดค่ะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เที่ยวชมความสวยงาม
แล้วก็เป็นการประกวดกระทงกว่า ยี่สิบ กระทงใหญ่นะคะในปีนี้
ขณะที่ด้านของนางมณีการหอมชื่นประธานชมรมบ้านเอื้อรักไทยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าวันนี้มาพร้อมกับกลุ่มนางรำสิบเอ็ดคน
เพื่อมาฟ้อนเทียนค่ะเป็นการบูชาเมืองเชียงใหม่
แล้วก็เป็นการถวายองค์สามกษัตริย์
เพื่อที่จะประกอบความเป็นสิริมงคลให้กับประเพณีทางเหนือของชาวล้านนาอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่ถือว่าชาวเชียงใหม่เองก็รณรงค์นะคะ
เพื่อที่จะให้มาร่วมงานจังหวัดเชียงใหม่ในขณะเดียวกันในวันนี้นะคะ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นช่วงของประตูช้างเผือกนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มดนตรีพื้นเมือง
มาเตรียมที่จะแสดงดนตรีพื้นเมืองขณะเดียวกัน
เดี๋ยวให้ดูฝั่งซ้ายมือตอนนี้ยังไม่มีการเปิดไฟมากนักนะคะ

ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นึงตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
จะมีการเปิดไฟเพื่อให้เป็นคมล้านนาที่สวยงามนะคะ
ขณะเดียวกันมุมฝั่งนี้นะคะเป็นกระทงของสถาบัน
จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งก็เป็นการจัดตั้งรถกระทงใหญ่นะคะ
มาจอดในจุดดังกล่าวนี้ให้ประชาชนได้ชมความสวยงามอีกด้วย
ขณะเดียวกันนะคะมุมฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก็ได้เป็นมุมที่นักศึกษากลุ่มดนตรีพื้นเมืองนะคะ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มาเตรียมทำการแสดงในคืนนี้อีกด้วยค่ะ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะของการเตรียมที่จะจัดงานประเพณียี่เป็ง
ในวันนี้นะคะถือว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้รณรงค์
ทั้งเรื่องของการงดปล่อยโคมไฟนะคะ
รวมไปถึงการปลอดสุราแอลกอฮอล์และก็ที่สำคัญงดประทัดยักษ์
เพื่อความปลอดภัยในการท่องเที่ยวและป้องกันโควิดอีกด้วยค่ะ

ขอบคุณนะฮะคุณสารรัฐนะฮะส่ง ผู้สลันพัฒน์นะคะ
ก็จริงเมื่อกี้ที่เขาจัดเป็นซุ้มก็เลยคงจัดเป็นซุ้มแทน

อย่างทุกทีจะเป็นการแห่ถูกไหมคะที่เชียงใหม่ก็จะแบบขับรถไป

เชื่อไหมคะคุณแม่ สิบห้านาที ตาตั้งแต่กี่โมง สิบห้านาทีสวยนะ

ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้แบบพื้นฐาน

นี่มีแต่คนบอกว่านางนพมาศแองจี้น่ารักมาก

พี่มดดำวันนี้เขาบอกเขาจะมีจันทคาตป่ะคะ?

บางคนเขาก็เชื่อว่าอะจะสารพัดน่ะจะเปลี่ยนกระเป๋าเงินเปลี่ยนเออ
เขาบอกให้เปลี่ยนวันนี้มันเป็นขั้นขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะ

ต่อหนึ่งองค์กรเนี่ยแม่ได้เหรอแม่ ไม่หรอกแต่ตอนนี้อีกหน่อย แต่วันนี้เขาก็บอกว่าจริงๆ ที่ถ่ายร่วมกันเหรอ
แล้วเนี่ยขยะมันเยอะขึ้นเมื่อก่อนที่แบบลงลอยคนละกระทงเนี่ย
อืมมันเยอะมาก ทุกวันนี้มันเยอะจริงจริงขยะเขาก็เลยบอกเฮ้ย
ช่วยกันหน่อยแล้วกันก็เข้าใจเป็นประเพณีแต่ก็เอาเข้าที่ได้
ครอบครัวละหนึ่งกระทงอะไรแบบนั้นไม่เห็นบางคนทำเป็นน้ำแข็งอะค่ะ
ลอยไปก็ให้ละลายไปเลย อย่างนั้นพี่ชอบขนมปังก็เน่านะ
เอาจริงอะ มันกินไม่ไหวใช่ใช่เพราะปลาบางทีมันก็ไม่ได้กินนะคะ
บางทีทาทรงทาสีอะไรอย่างเงี้เนอะ เห็นทำจากมะละกอก็มีนะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวหลังครบทรงชาติวันนี้เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะ
เดี๋ยวจะต้องให้มิ้นท์มาสรุปหลักใหญ่ใจความเพราะเสร็จจากรายการนี้
จะต้องไปไทยรัฐนิวโชว์ต่อใช่ค่ะมิ้นอยู่ได้ครึ่งรายการ
แต่มิ้นจะต้องมาอธิบายเรื่องผู้กำกับโจ้
วันนี้ผู้กำกับโจ้ขึ้นสารปุ๊บมีการปฏิเสธถูกต้อง
ไอ้ข้อหาฆ่าทรมานเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ค่ะ
วันนี้ที่คนพูดถึงกันสองเรื่องจริงเลย
คือเขาบอกว่าเตรียมใจไว้นะอันนี้เตรียมใจไว้ก่อนเลยนะ
ค่าไฟเดือนเมษายนมันเป็นหน้าร้อน
เมษาที่จะถึงนี้เมษาปีหน้าเขาบอกคุณจะตกใจกับค่าไฟที่สุด
เท่าไหร่ สี่บาท เขาบอกเกือบสามบาทกว่า
เกือบสามบาทไป ขึ้นเออ
ค่าไฟขึ้น ติดโซลาเซล
ก็ต้องติดนะวินาทีนี้ไม่เราพูดได้ว่าติดโซลาเซล
แต่คนทั่วไปติดโซล่าเซลล์มันก็ไม่ใช่หมื่นสองหมื่นเนาะ
ถูกใช่ค่ะจริงอะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เขาปฏิเสธข้อหาฆ่าโดยทรมานเรื่องราวเป็นยังไงมิ้น
เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าจำได้คืออายการสั่งฟ้องไปแล้วเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ฟ้องอดีตผู้อำกับโจ้รวมถึงพวกรวมทั้งหมดเจ็ดคน
ฟ้องสี่ข้อหาเดี๋ยวมิ้นไล่ข้อหาให้ฟังก่อน
ข้อหาที่หนึ่งคือร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคือมาตราหนึ่ง
ข้อหาที่สองคือเป็นเจ้าพนักงานและใช้อำนาจโดยมิชอบมาตราหนึ่งเจ็ดสอง
ข้อหาที่๓หนักที่สุดคือฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน
และข้อหาที่สี่คือข่มขืนใจผู้อื่นโดยที่ผู้อื่นแบบว่ากลัวว่าจะถึงแก่ชีวิต
อันนี้สามศูนย์เก้ามีทั้งหมดสี่ข้อหานักซึ่งตอนที่อายการสั่งฟ้องเนี่ยเขาบอกแล้วว่า
ไม่มีโทษจำคุกตลอดชีวิตประหารสถานเดียวเท่านั้นอืม
ฟ้องไปเสร็จปุ๊บวันนี้ค่ะสารเรียกสอบคำให้การก็เรียกสอบทั้งอดีตผู้อำกับโจ้แล้วก็พวกทั้งเจ็ดคน
จำเลยมีทั้งหมดเจ็ดคนใช่ไหมคะซึ่งวันนี้เนี่ย
พ่อของนายมาวินก็คือผู้ที่ตายคนที่ถูกเอาถุงดำคลุมหัวแล้วก็รัดคอเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาขอยื่นเรื่องเป็นโจทย์ร่วมในการที่จะแบบสอบให้คำให้การด้วยพร้อมกับทนายความแล้วก็ฝั่งโจทย์
ซึ่งเขาให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยสามารถดูแล้วก็ติดตามผ่านทางคอนเฟอร์เนสได้
แต่ว่าในห้องที่สอบคำให้การเนี่ยนะคะก็จะมีแค่ทนายความตัวจำเลยอายการโจทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมเท่านั้น
พอสารพูดข้อกล่าวหาไปทั้งหมดสี่ข้อกล่าวหาปุ๊บ
อดีตภูมิกับโจ้บอกก่อนเลยว่าผมรับข้อหาที่หนึ่งข้อหาที่สองและข้อหาที่สี่แต่ผมขอปฏิเสธข้อหาที่สาม
คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือทารุณโหดร้ายเพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะให้มาวินเสียชีวิตผมตั้งใจทำเพื่อขยายผลเรื่องของยาเสพติด
ผมทำเพื่อชาติเพื่อผลประโยชน์ของชาติเพราะว่ายาเสพติดมันเป็นปัญหาสังคมนี่คือเหตุผลของอดีตผู้กำกับโจ้ ส่วนจำเลยที่สองเหมือนกับผู้กำกับโจ้เลยก็คือ
ยอมรับแค่ข้อหาที่หนึ่ง สองแล้วก็สี่ปฏิเสธข้อหาที่สามเหมือนกันจำเลยที่สามยอมรับแค่ข้อหาที่หนึ่งกับสองปฏิเสธทั้งสาม สี่เพราะเขาบอกว่าผมมาทีหลังตอนผมมาถึงเนี่ยเรื่องมันเกิดไปแล้วผมไม่ได้ไปร่วมทำร้ายเขาด้วย ถ้าจำคลิปเราไม่ขอเอาคลิปมาออกอีกแล้วกันเนาะแต่ถ้าจำคลิปได้เนี่ยจะเห็นว่ามีคนที่อยู่ก่อนแล้วปอืม ระมาณ สาม สี่คนใช่ สามคน
จำเลยที่สี่รับข้อเดียวคือข้อที่สี่ ข่มขืนใจผู้อื่นแต่เขาบอกว่าเรื่องอื่นเขาไม่รับเขาปฏิเสธเขาไม่ได้ทำแล้วเขาถูกสั่งมาเขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยก็ต้องทำตามคำสั่งของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็คืออดีตผู้กำกับโจ้ส่วนจำเลยที่ห้าถึงเจ็ดไม่รับเลยสักข้อกล่าวหาเดียวเพราะว่าเขาบอกว่าผมเดินเข้ามาที่หลังพอมาถึงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วผมก็เดินออกไปอีกคนก็บอกผมยืนอยู่เฉยๆ แล้วผมก็ต้องอยู่ตรงนั้นตามคำสั่งของเจ้านาย ค่ะ
ได้ทำอะไร ใช่ค่ะ ผู้กำกับโจ้คือเจ้านาย คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะบอกว่า

ผู้อื่นโดยทรมานโดยกระทำทารุณและโหดร้าย ใช่เพราะว่าข้อหาเนี้ยประหารสถานเดียวไงคะ
นี่คือข้อหาที่หนักที่สุดคือข้อหาฆ่าคนตายมาตราสองแปดเก้าคือหนักที่สุดในกฎหมายไทยแล้ว

ที่ป่าชูเคยมาเล่าให้เราฟังเนอะ
คือหนักที่สุดแล้วคือฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยคืออยู่ สองแปดเก้า
และอันนี้ฆ่าโดยทรมานแล้วอย่างที่บอกว่าอายการระบุไว้เลยว่า
คือจริงแล้วโทษหนักสุดมันจะมีจำคุกตลอดชีวิตกับประหาร
แต่เนี่ยเขาบอกว่าไม่มีโทษจำคุกตลอดชีวิต

ถ้ารับก็คือโทษประหารไปเลย
แต่ทีนี้ค่ะพี่ผัดไทย
ไม่หมายถึงข้อสามอะค่ะ อ่าใช่

และทีนี้ที่น่าสนใจคือคำความรู้สึกเหรอหรือว่าความคิดเห็นของพ่อ
ของนายมาวินคือคนที่เป็นผู้เสียหายในคดีนี้

พ่อนะคะร้อยตรีจักริดกลั่นดีบอกว่า
อายการเนี่ยก็แนะนำให้เขาไปเป็นแบบเหมือนกับว่าโจทย์ร่วมในการสอบคำให้การ
ซึ่งพอฟังคำให้การของจำเลยแล้ว
พ่อคิดว่าเขาก็ให้การสมเหตุสมผลว่ามันคือการทำงาน

ลองไปฟังกันสักนิดหนึ่งก่อนฮะ

ไม่มีแต่พ่อพูดมาประมาณนี้ สองวาระ คนที่
คนนี้คือคนที่เพิ่งไปเข้าไปทำงานใช่ไหม
จะมีอยู่คนหนึ่งเพิ่งเข้าไปทำงานได้ไม่กี่วันเองมิ้น

ใช่คนนั้นคือคนที่ตอนที่โดนจับอะ
แล้วตอนเราสัมภาษณ์แม่อยู่แล้วเขาโทรมาร้องไห้กับแม่
บอกแม่ผมไม่รู้เรื่องจริงคือคือ
ทำไงได้อะก็เจ้านายสั่งผมก็ต้องไปแล้วเขาก็ร้องไห้
อันนั้นคือตำรวจน่าจะอยู่ในน่าจะเป็นจำเลยที่ห้าถึงเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ

แสดงว่าตอนนี้ตำรวจทุกคนที่อยู่ในคลิปตอนนี้ก็อยู่ในคุกหมดเลย

เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีใครได้รับการประกันตัวออกมาทั้งสิ้น

สเต็ปต่ออันนี้เดี๋ยวคือมันต้องเข้าสู่กระบวนการศาล
และสารก็ต้องพิจารณาต้องมีการเรียกมาขึ้นสารพูดคุย
แล้วสารชั้นต้นเขาก็ต้องตัดสินก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ยจากสิ่งที่ทนายจำเลย
อายการฝั่งโจทย์หรืออะไรเนี่ยเอามาฟังแล้วเนี่ยศาลจะพิจารณาว่ายังไง
อันนี้คืออยู่ที่ดุลยพินิจของศาลเลยเพราะว่าจำเลยอย่างอดีตผู้กำกับโจ้เอง
เขาก็บอกเขาทำเพื่อชาติไม่ได้มีเจตนาฆ่าเพราะฉะนั้นขอความเมตตาด้วย

ใช่ค่ะแต่คือมันก็ยังอีกยาวไกลเพราะอันนี้สารชั้นต้นใช่ไหมคะ
ก็อุทธรณ์ได้อีกดีการหลายปีจริงค่ะ
คำว่าอีกหลายปีกว่าละครเรื่องนี้จะจบ ใช่

ไหนเดี๋ยวมิ้นเธอจะต้องไปไทยรัฐนิวโชว์ต้องอ่านข่าวต่อ

อ่านข่าว เออเหมือนฟังมิ้นอ่านข่าว เพลิน ข่าวไหนอะ เพลิน เหมือนโควิดได้รับความรู้
เป็นแค่พิธีกรอันนี้คือเขาแบบว่ารู้แบบเมื่อกี้คุยแองจี้
เพิ่มสูงขึ้นนะฮะ เพิ่ม สูงขึ้นแต่โอเคละ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ค่ะ
ผู้เสียชีวิตยังอยู่หลักอยากไม่ถึงร้อย ทะลุ อ่าใช่ค่ะลดลงนิดนึง

วันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่คือ หกพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะคะ
แต่ว่าอาการดีขึ้นหายขึ้นก็ประมาณเจ็ดพันกว่าคน

ใช่ค่ะเสียชีวิตวันนี้ห้าสิบเอ็ดคนห้าสิบเอ็ดรายนะคะ

อเมริกานี่ถึงกับแจกล็อตโต้ให้ส่วนลดให้พิซซ่าฟรี

ออสเตรเลียใครไปฉีดวัคซีนแล้วแบบแจ็คพอร์ตออกได้รู้สึกได้กี่สิบล้านก็ไม่รู้

อยากให้คนไปฉีดซึ่งบ้านเราตอนนี้นายกก็เลยคิดว่าเอองั้นต้องทำแบบนี้แล้วแหละ
ซึ่งมันเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งเดือนกับอีกประมาณ

เดี๋ยวก่อนเราลนลงกันเนี่ยแต่ในกรุงเทพหาวัคซีนง่ายพูดกันตรง
แต่ต่างจังหวัดเขาไม่ได้มีวัคซีนฉีดเยอะ

เบื้องต้นนะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการออกมาชี้แจงในเรื่องว่า
ไม่พอหรือว่าอะไรตอนนี้ก็คือมีแต่การเรียกให้คนเข้าไปฉีด
ซึ่งมินก็เลยคิดว่าน่าจะยังมีพอแล้วก็น่าจะเริ่มกระจายออกไป
ตามจังหวัดต่างแล้วแต่อย่างที่บอกว่ามันก็มีหลายประเด็น

กลัวเรื่องผลข้างเคียงบ้างติดตามข่าวแล้ว
บางคนไม่อยากฉีดจริงก็มีเหมือนกัน

จัดอีเวนต์ลนลงว่าเออมาฉีดเถอะ

อันแรกนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะจัดสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีน

แต่เป็นสัปดาห์แห่งการฉีดวัคซีนนะคะ
พฤศจิกายนถึงห้าธันวาคม

ผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มแรงงานต่างด้าว
แล้วก็จะมีทางมหาวิทยาลัยเอ่ย

อบของรางวัลของแจกอะไรก็ว่ากันไป

ช่วงแรกมีแบบให้ควายให้ข้าวใช่
แล้วก็ภาคเอกชนเองนะคะผู้ประกอบการก็มีการเหมือนกับ
ให้โวเชอร์ให้ส่วนลดแจกของรางวัลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องที่นายกบอกว่า
อยากให้คนไทยมีการแสดงผลการฉีดวัคซีนอย่างน้อยหนึ่งโดส
ในการที่จะออกไปทำกิจกรรมต่าง
ต่างมันอันนี้อันนี้อาจจะเป็นประเด็นได้
เพราะว่าอย่างที่เมืองนอกทุกวันนี้ที่อเมริกาก็ดี
เพราะเรื่องการบังคับใช้วัคซีนพาสปอร์ต
เพราะเขาบอกว่าร่างกายเป็นของเรา

เป็นประเทศที่ต้องการวัคซีน

แต่วันนี้มันแค่ตัวไหนแค่นั้นเอง

เท่ากับตอนนี้อีกสิบล้านคนถึง

พูดมาประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เสียเงินฉีดนะ

ต่างประเทศคือเขาฉีดฟรีหมด

เสียเงินฉีดแต่ก็ยังไม่ได้ฉีด

ทำหน้าอย่างนั้นใส่ฉัน มันกำลังคิดว่า
แล้วที่จ่ายตังค์ไปไม่ได้แล้วใช่ไหม

โอ้เป็นแสนนู่นคิวแสนนู่น คิวฉันสามแสนเหมือนกัน

ประเทศไทยของเราเนี่ยพวกเราทำให้รู้ว่าคนไทยอยากจะฉีดวัคซีน
เพราะว่าคุณคิดดูว่าคนไปจองวัคซีน

เป็นล้านคน แสดงความเจตนาที่อยากจะฉีด

ไม่ต้องลนลงเยอะหรอกเพราะคนอยากจะฉีดวัคซีน

เราเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนกับอีกประมาณสักสิบเอ็ดวัน

ณวันนี้ฉีดไปทั้งหมดเนี่ย
ล้านแปดแสนกว่าโดสแล้ว
ทุกวันนี้เราฉีดได้วันละห้าแสนถึงไหม

สมมุติจะถึงจะให้ถึงหนึ่งร้อยล้านโดส

หนึ่งเดือนคือสามสิบวันบวกอีกสิบวันใช่ใช่
ก็ต้องวันหนึ่งได้สามแสนอย่างต่ำ
วันหนึ่งอย่างต่ำต้องได้สามแสนคน
นั้นขับรถผ่านสถานีกลางบางซื่อ

ถนนอีกเส้นหนึ่งก็คือติดหมดเลยนะ

มีกำลังฉีดคือเราสามารถฉีดได้วันละหนึ่งล้าน

ปัญหาอยู่ที่ว่าวัคซีนพอที่จะฉีดวันละล้านไหม
ถ้าวัคซีนพอเราก็มีกำลังที่จะฉีดให้ได้ล้านหนึ่ง

มันไม่ใช่ไม่ใช่แบบสองเข็มหรืออะไร
มันมันแยกในแปดสิบเจ็ดล้านโดสนี้มันก็มีทั้งเข็มแรกเข็มสอง

ณวันนี้เนี่ยมีประชาชนทั่วไปได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย

ได้แหละธันวานี้ร้อยล้านโดส

เป็นแบบมีเห็นเป็นรูปร่างไงว่าจะแจกอะไรสมมุติ
ยังไม่ออกมาว่าจะแจกอะไรบ้าง
คือเหมือนเขาให้ไปบริหารจัดการเอาเองว่าเอกชนจะแจกอะไร คือคนอะเรียกร้องเรื่องนี้อยู่ อะไรอย่างงี้เนาะ

พอสมควรกลายเป็นแบบว่าคือต่างจังหวัดวันนี้
การตรวจอะไรเขายังไม่ทั่วถึงเหมือนเรา ค่ะ
กรุงเทพอาจจะง่าย
แต่เงินร้อยหนึ่งของคนต่างจังหวัดมันเยอะมากมันคือเยอะนะ
ค่าแรงเขาสามร้อยบาทแล้วถ้าสมมุติเขาอยู่กับสามคน

ร้อยหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยนะ

จริงทางใต้คลัสเตอร์เยอะอยู่

เพิ่งไปฉีดไฟเซอร์เข็มสองฟรี
นั่น ดีใจด้วยนะฮะ

แต่ก็ยังมีมาเพิ่มล็อตสุดท้ายเมื่อกี่ล้านโดสที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ก็ยังมีการเขาเรียกว่าบริจาค

ซึ่งจะเป็นวัคซีนหลักของประเทศไทยแล้ว

ต้องมีการตรวจว่าคุณฉีดวัคซีนหรือยังหนึ่งเข็มเนี่ย
อันนี้ ทุกคนมันจะต้องแบบว่า

ปฏิเสธหรือรอทางเลือกรออะไรอย่างนี้

ถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มก็ไม่ให้คุณขึ้นนะ

ถ้ำนาคาถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มเขาไม่ให้คุณขึ้น

แต่ว่าเรื่องที่อาจจะเป็นปัญหาคือพวกแบบ

คือถ้าสมมุติว่ายังไม่ถึงคิวเขา

คือเขาหยุดวันเดียวเขาตายได้อะ
มันก็เลยอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดปัญหานี้ขึ้นไหม

กิดแล้วใช่ ใช่ค่ะ

วันนี้มีคนหายจากโควิดนำหัวหมูไปแก้บน
มีสิคะที่นี่เลยค่ะอ่างทองนะคะ
คือเขาเนี่ยมีความเชื่อในหลวงพ่อใหญ่อยู่แล้วนะคะ

เขาบอกว่าเขาเนี่ยป่วยมากเขา

ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาไม่โทรมาเนี่ยนะคะ

ทีนี้เนี่ยคุณสามีเขาก็เลยแบบว่าทำยังไงดี

ก็เลยที่ทั้งคู่เนี่ยมีความเชื่อในหลวงพ่อใหญ่อยู่แล้วนะคะ

แล้วก็บอกว่าจะบนหัวหมูทั้งหมดเนี่ยสี่สิบหัวนะคะ
ขอให้ภรรยาเนี่ยหายจากโควิดในเร็ววัน
ปรากฏว่าค่ะในช่วงกลางดึกเนี่ย
ภรรยาเขานอนอยู่แล้วก็สะดุ้ง
สะดุ้งเพราะว่าได้ยินเสียงตะโกนดังบริเวณเตียงนะคะ
ดังมากจนทำให้ตัวเองต้องลุกตื่นมากลางคืนนะ
เสร็จแล้วพอเอ๊ะเห็นว่าไม่มีอะไรก็หลับ
ปรากฏว่าเช้าตื่นมาทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย
คือมันดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็อาการป่วยเนี่ยหายอย่างรวดเร็วนะคะ

แต่เขาเนี่ยนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเขาเชื่อในปฏิหารของหลวงพ่อใหญ่

ไปฟังเสียงเขากันว่าทำไมวันนี้เขาต้องเอาหัวหมูมาเต็มวัดเต็มวาอย่างนี้นะฮะ

หนูก็คือแบบว่าเหมือนจะไม่ไหวแล้วอะ
เพราะหนูก็บอกแฟนไว้แล้วว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่รับโทรศัพท์คือไม่ไหวแล้วนะ
แล้วพอประมาณสักตีสามได้มั้ง
เหมือนหนูอะฝันเห็นคนคนหนึ่งมาตะโกนใส่หนูอะ
เฮ้ย แล้วหนูก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
พอสักพักข้างเตียง ข้างเตียงคนนั้น คือไปแล้ว
แล้วพอเช้ามาก็คือเราเริ่มหายใจได้
จากตอนแรกเราหายใจไม่ได้เลย
พอเช้าขึ้นมาก็เริ่มหายใจออกเรื่อย
ตั้งแต่นั้นก็ดีมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
จนคุณหมอบอกว่าไม่ต้องใส่ท่อแล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละก็หายขึ้นมาดีขึ้นมาเรื่อย
เพราะว่ามันกินปอดไปครึ่งหนึ่งแล้ว

ตามอายุแต่ก็ได้ออกแล้ว
ก็เลยก็คิดว่าน่าจะเป็นที่หลวงพ่อนี่

คือมีคนมาตะโกนใส่หูเราแบบดังมากแล้วเราตกใจเลยอะ

พ่อก็ นั่นแหละ ก็เลย มาแก้บนวันนี้
นะคะ นี่แหละคนเรานะความเชื่ออย่างเดียวไม่พอนะต้องมีความหวังด้วย

เขาบอกว่าที่วันนี้ไทยรัฐทางไทยรัฐไปสัมภาษณ์
เขาบอกข้างก็เริ่มไปกันแล้วนึกออกปะ
ตอนที่มันหนักจำได้ผู้เสียชีวิตเยอะจำได้ไหม

คือมันกินปอดไปแล้วครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง

ระหว่างที่แบบตอนที่กำลังจะหมดสติหรืออะไรก็แล้วแต่
หัว ค่ะ อืม เรียบ

วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องครับที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

ร้านอิซากายะครับซึ่งไม่ใช่อยู่ในเมืองไทย

เมื่อผู้ใช้ติ๊กต๊อกลายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมรู้ว่า
งานดีทั้งนั้นแฮชแท็กโตเกียว
ใส่เสื้อวินเรานะ
แต่หน้าบางคนไม่ค่อยญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ

เออ เขาพูดภาษาไทยนะเมื่อกี้
นี่กำลังฟังอยู่ถ้าฟังญี่ปุ่นมันต้องฟังออก

พนักงานหนุ่มหน้าหล่อภายในร้านเนี่ย
เขาสวมเสื้อกั๊กของวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ซึ่งด้านหน้าจะมีการปักชื่อของพนักงานด้วยมิ้น

รวมไปถึงเลขประจำตัวพนักงานด้วย
ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากการโชว์บัตรประจำตัวของวิน
ประเทศไทยจะมีบัตรประจำตัววินมอเตอร์ไซค์ถูกต้องไหม เป็นชื่อพนักงานแล้วก็ชื่อของร้านหมายเลขอุ้ยน่า ค่ะ
ไปเจอร้านอยู่ไหนวะ เชื่อว่ามันเป็นผับ พี่มดดำ
อะไรสักอย่าง ร้านอยู่ไหนอะ เออ โตเกียวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไว้บินลอง search หาดีกว่า เข้าหน้าจ้ะ ทำไมมัน ทำไมเหมือนเพลงไทยล่ะให้

ชื่อมุมปากบาร์ อ้าว เขาบอกว่าเจ้าแม่เจ้าของร้านเป็นคนไทย

แล้วก็มีทั้งแต่งชุดช่างบ้างล่ะ

เป็นชุดพิเศษอุ้ยหล่อ แม่แม่โฟกัสสคริปต์ก่อนแม่แม่โฟกัสสคริปต์ก่อน

มาจนถึงทุกวันนี้เป็นชุดวินมอเตอร์ไซค์นะฮะ
แล้วก็ภายในร้านเนี่ยมักจะเปิดเพลงไทยครับ
ทำให้ได้กลิ่นอายแบบร้านนั่งชิวแบบไทย
แล้วทำให้คนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นสามารถคลายความคิดถึงบ้านได้ระยะหนึ่ง
แต่ก็ยังถือว่าเป็นการโปรโมทเมืองไทยไปด้วยในตัวนะฮะ
ก็อย่างน้องมิ้นบอกเนาะบางคนหน้าเหมือนคนไทยเนอะ
ใช่คือมิ้นคิดว่าอาจจะมีคนไทยอยู่บ้าง
เพราะว่าเพราะว่าลูกค้าที่ไปอะเขาบอกว่ามีทั้งผู้หญิงไทย
แล้วก็ผู้หญิงญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน
หมายถึงคนที่ใส่วินอะเสื้อเสิร์ฟอะมีคนหนึ่งเหมือนคนไทยกันนะ
ใช่มินว่าบางคนก็หน้าตาเหมือนคุณอาจจะมีบ้าง
อาจจะมีอาจจะมีบ้างมินว่านะ ไม่ต้องไปล่ะแต่
แต่เขาบอกญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดประเทศเร็วนี้
แล้วก็จะทุ่มเงินในการเปิดประเทศใหญ่ มากนะ เต็ม ที่ใช่ไหมคะ เพราะญี่ปุ่นมีอะไรอย่างมีบาร์อย่างเงี้ยเยอะหลายที่มีทุกที่ ไม่เพราะว่า ไป ไม่คือ แพงนะแพงนะ นะ หมดนะ
อยู่ที่เราแหละ แก้วหนึ่งแก้วใช่อยู่ที่ใจเรา ไม่ฉันไม่ใช่สิคือฉันอะ เธอสายเปย์เหมือนแม่มดด้วยเหรอ
เพราะตอนที่ฉันไปอยู่ที่นู่นฉันฉันเห็นแต่ฉันไม่ได้เข้า เด็ก เยอะ เขาเป็นเรื่องปกติ
เลยอะ คนญี่ปุ่นเป็นคนเหงา ใช่ใช่แต่ว่า เงินเงินไหลออกเลยนะบาร์ คืนเนี่ย คุณแม่ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เหงาเลยนะ คือเหมือนถ้าแบบ เรียกตัวท็อป

มันจะแพงเลย มดดำ แล้วเขาก็จะเอา เขาเอาใจเก่งใช่ไหมพี่มดดำ
ก็ไปกันก็พี่ไม่ได้จ่ายไงมะตูมจ่ายให้ตอนนั้นน่ะ
มดดำเกาหลีกับญี่ปุ่นใครเอาใจเก่งกว่าญี่ปุ่นดีกว่า

ถ้าสมมุติคุณทำงานมาเยอะแล้วแบบ

แต่ก็ต้องเตรียมเงินไม่ใช่แบบว่าหลักพันอะ

โอเนไงเหรอหรือ โอเนไงชิมั โอเนไงชิ

ตัวท็อปเขาคือบางคนก็อยู่จากเนี้ย

จริงแต่อาชีพของเขาถือเป็นอาชีพปกติ
ไม่ได้เป็นแบบว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่า
เขาไม่ได้แบ่ง เพราะว่าเขาไม่ได้

เป็นเพื่อนคุยจริงแบบชงเหล้าให้เหนื่อยไหม
อย่างทุกวันนี้มีอันใหม่เด็ดกว่า
เพิ่งเห็นประตูเพิ่งเปิดให้ฉันดู

จะมารับที่สนามบินฟิลแฟนหนู
แล้วจะอยู่ด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบแปดหมื่นบาท

คุณแม่ขอให้ไปเถอะแฟนให้ไปหรือ
เปล่า โอ้วันนี้ ไม่มีแฟน

วันนี้เกือบถ่ายติดนะถ่ายบ้านอยู่ดีกำลังให้ส่งให้คุณก๊อฟ

เอ้าเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงขออีกเบรกนึงค่อยไปอ่านข่าวได้ไหม อะค่ะ
ขออีกเบรกนึงแล้วกัน อยู่ยาวๆไปเลย ไว้ไม่ได้ค่ะไทยรัฐนิวโชว์รออยู่ พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
วันนี้เดินทางมาเข้าพบนายก แล้วก็ปิดข่าวเงียบด้วยซ้ำไป เขาบอกแบบเข้าพบแบบเป็นความลับใช่ไหมเออ
บางคนก็บอกเฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้เราเห็นโดนัลดทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
กับประธานาธิบดีของจีนเนี่ยเขามีการ video conference กันสามชั่วโมงกว่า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

แบบแสนยานุภาพเอาเฉพาะทางทะเลกับทางอากาศเนี่ย

ซึ่งคือหลายคนก็หวั่นว่า

ใช่ค่ะแล้วรัสเซียกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ใหม่
ระดับพอกันกับของเกาหลีเหนือเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้เขาก็เลยเหมือนกำลังไม่แน่ใจคือ
เหมือนถ้ามันมีชนวนอะไรที่มันแรงขึ้นมาเนี่ย

คนมีคู่มีคู่ใช่ก็เลยไม่แน่ใจว่ามาคุยเรื่องนี้ไหม

เป็นโซนเอเชียเป็นโซนอาเซียนแล้วนายกทำไมเขาไม่บอก

แต่ว่าเขาออกมาเขาออกมาแย้มคร่าวนะคะว่า
คุยเรื่องคุยเรื่องความมั่นคง
อยากให้เข้าใจสถานการณ์ของประเทศไทยด้วย

ซึ่งสหรัฐก็เป็นพันธมิตรที่ดีแล้วเขาก็บอกว่า

เขาก็บอกว่าถ้ามีการร้องขอให้สหรัฐสนับสนุนเขาก็ยินดี

แล้ววันนี้สหรัฐก็บอกว่าจะไม่ร่วมโอลิมปิก

เป็นรอบของการตรวจสอบหรือรอบของการพบปะ
ก็อาจจะจริงอาจจะแค่มาหาลือเรื่องการซ้อมรบ

ตอนปล่อยโคมลอยเปล่าแม่

มินว่าต้องค่อยดูติดตามไปก่อนว่า
ตอนนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารการเมืองให้ดีเหมือนกัน

คุณผัดเดี๋ยวนี้เขาใช้กล้วยด่างเป็นสินสอดทองมั่นกันแล้ว

แพงมาก แพงมากเลยนะทั้งกล้วยด่างทั้งบอนสีเนาะ
ทีนี้ตอนนี้นะคะเขาก็จะมีการดองกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ก็คือหัวหน้าสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยที่สกลนครนะคะ
เขาจะแต่งงานกันวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ชื่นชอบในไม้ด่างแล้วก็บอนสีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ
ก็เลยตัดสินใจค่ะว่าจะใช้กล้วยด่างอินโดมูลค่าต้นละ สอง ล้านบาทเนี่ยนะคะเป็นสินสอด
แล้วก็มีเงินสดอีกห้าแสนทองรูปภัณฑ์สามบาทนะคะ
รวมสินสอดทั้งหมดก็เกือบสามล้านบาท
ก็นี่แหละค่ะโดยบรรยากาศในงานก็ทุกคนก็เห็นด้วยนะคะ
เพราะเขาบอกว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะเอาไปลงทุนทำนี่แหละค่ะ
ทั้งกล้วยด่างทั้งบอนสีกันเพราะทั้งคู่เนี่ยชอบนะคะทั้งหมดทั้งสิ้น
แล้วก็ในงานเนี่ยก็มีการติดกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยยี่สิบตัวด้วย

สวยไหมเธอนะนี่แหละค่ะตอนนี้นะคะก็บอกว่าสาเหตุที่ปลูกไม้ด่างกันรักกันทั้งคู่เนี่ย
ก็ตัดสินใจแล้วเนี่ยว่าจะให้เป็นสินสอดเนี่ยทางญาติของทั้งสองฝ่ายนะ
ก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดนะแม้ว่าผู้ใหญ่บางทีจะไม่ค่อยเข้าใจว่า
เพราะฉะนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ต่อไปนี้เขาก็จะดองกันแล้วนะคะ
ทำกันไปสวยงามค่ะ

เขาบอกว่าวันนี้ร้านมุมปากบาร์ใส่เสื้อช็อปวิศวะ ส่งรูปมาให้ดู นี่ ดูเห็นไหม ไม่มีฉันเข้าไปดูทวิตเตอร์ข่าวใส่ไข่ ไม่มีไม่มี อุ้ยแต่นี่ไงนี่ไงนี่ไง ทำไมมิ้นเธอมี connection ที่นู่นล่ะ ก็มีเครือข่ายข่าว

หน้าตาเหมือนคนไทย แต่ดูชื่อแบบดู เจ้าของเป็นคนไทย
ชื่อไม่เห็นน่ะป้ายเขาเป็นป้ายแบบสะท้อนแสงก็เลย
ไม่ออก เออนี่

นี่เป็นธีมเด้อ ของฉันเอง วันนี้เขาบอกมีเรื่องเกือบจะวุ่นเกิดขึ้นนะคะ ที่ปลัดอำเภออุ้มผางเขาบอกว่า ของเธอต่อจ้ะ
ที่เกี่ยวพันทางสายเลือดเลยแต่เขาเปลี่ยนนามสกุล ให้เป็นนามสกุล เดียวกันตามผู้นำจิตวิญญาณคือ หมู่บ้านที่เขาอยู่เนี่ยทุก คนนามสกุลเดียวกันหมดเลยทั้งหมู่บ้าน ใช่ค่ะเหมือนเขาเปลี่ยนตามเหมือนเหมือนมิ้นคิดว่าก็คือ feel เหมือนอะเปลี่ยนตามความเชื่ออย่างเราเปลี่ยนชื่ออะไรอย่าง เงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเขาเปลี่ยนนาม อ๋ อ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
สกุลแล้วเขาเปลี่ยนกันทั้งหมู่บ้านชาว บ้านหมู่บ้านนั้นก็จะนามสกุลเดียวกันหมดเลยแล้วสองคนนี้เขาบอกอยู่กินกันมาเป็นสิบปีละมีลูกสองคนทีเนี้ยลูกอะจำเป็นต้องใช้เอกสารทางราชการเขาก็เลยต้องมาจดทะเบียน เออ
สมรส เพราะฉะนั้นก็ แล้วลูกนามสกุลอะไรอะ นามสกุลนี้แหละ นามสกุลเดียวกันก็บอกแล้วถ้าเธออยู่หมู่บ้านนั้นเธอก็ต้องนามสกุลเดียวกับเขา แล้วคุณไม่งงเหรอในอนาคต ก็นี่ไงประหลัดอุ้มผางงแล้วหนึ่ง ก็แยกเขาเรียก
สกุลเดียวกัน อาจจะต้องเอาแบบว่าสูจิบัตรคุณพ่อคุณแม่มาด้วย ให้รู้ว่าแบบคนละพ่อคนละแม่ จ้ะ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณว่าถ้าเปลี่ยนนามสกุลนี้แล้วจะอย่างนั้นมันมี บ้านกันบางทีไม่ใช่พี่น้องกันนะแต่แบบ หมดเลย อ่ามีใช่ไหมคะ มีใช่ไหมคะ เออ รวมเป็นหนึ่งเดียว เหมือนแบบว่า หรือแม่ ทางราชการแล้วออกออกจากบ้านหมู่บ้านมาล่ะ ก็จะต้องยุ่งยากหน่อย เบรกกันสักครู่ช่วงหน้าเมื่อวานนี้ละคร
คือพี่หนุ่มกัญชัยเคยเล่นบทของก๊อตจิรายุอีกพระเอกจริงๆคือคุณแซมยุรนันท์เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าวันนี้พศเนี้ยสองคนนี้ ยังอมตะขนาดไหน เชื่อเฉือนมาก เคที่ดอโลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว
ไปค่ะ เมื่อวานนี้มีรูปรูปหนึ่งที่เขาแชร์กันเยอะเหลือเกินถ้าสมมติจะพูดละครเมื่อวานนี้กระเช้าสีดาเนี่ย เมื่อยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วคุณหนุ่มกัญ
ชัยเคยรับบทเป็นอำพลก็คือก๊อตบทก๊อตจิรายุใช่ไหม นะฮะแล้วก็คุณแซมยุรนันเนี่ยเคยรับบทเป็นคุณลือ ก็คือปีเตอร์คอปเนี่ยเมื่อ คุณลือก็คือพี่ปีเตอร์คอป

ไปที่เรตติ้ง หกจุด หกจุดห้ากว่าซึ่งก็สูงที่สุดในบรรดาเรตติ้งละคร แต่ก็โดนบอกว่าอุ้ยจบดีไปหรือเปล่า หกจุดห้าแต่ก็สนุกแหละสนุกเลยล่ะ หลายคนก็หลายคนที่เชียร์ตั้งแต่ต้นเขา

เรานำเราสุดท้ายคือน้องกรีนเนี่ย เขาคิดว่ามันน่าจะสะสมกว่านี้น่าจะโดนรุนแรงอะไรกว่านี้แต่สุดท้ายก็ก็จบด้วยดีเหมือนเขาก็ต้องเป็น เหมือนแบบ ตอนจบแม่ก็คือก็คือบทสรุปก็คืออะน้องก็กลับตัวกลับใจก็ไปขอโทษกราบขอโทษคุณนุ่นวรนุช ใช่
ก็มาเจอคุณปีเตอร์คอปกันสุดท้ายก็คือรักกันอะไรอย่างเงี้ย คือคนมันคนเอาตรงๆคนเพราะมันแรงมาแต่ต้นไงอู้ไปจะฆ่าคนนั้นตายไปนี่ตายคนคิดว่าต้องโดนอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็คือ ใช่ ก็คือจบไม่สะใจ ถูกต้องไหม แต่เมื่อยี่สิบเจ็ดปีแล้วเขาเจ็ดยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วเขาจบยังไงกันอะ อืม ใช่ ผมก็ไม่ทันแม่ตอนนั้นหนูโรงพยาบาลสามไปเลยอะ
แต่ในทวิตเตอร์บอกใช่ไหมว่าไม่น่าจบแบบนี้ถูกไหม

ดูนี่ยี่สิบเจ็ดปีผ่านไปคุณหนุ่มพี่แซมยุรนันกับคุณหนุ่มกัญชัย

แต่เขาบอกลูกชายหล่อไงยังหล่อไม่ได้เท่าพ่อนะ

เหมือนปั้นเทพบุตรกรีกเลย
ไปครับวันนี้ลูกดาราใส่
ใช่วันนี้นะคะวันลอยกระทงนะคะ
ข้ามเดือนสิบสองไปดูดีกว่านะคะว่า
บรรดาเซลปตัวน้อยนะคะ

เขาแต่งชุดไทยชุดอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
เพราะว่าทุกคนจัดเต็มมากเลยนะคะ

ไปดูเลยแล้วกันขอภาพค่ะ

นี่น้องอ๋อลูกของน้อง
ลูกของคุณโอซาแวงนางแบบ
ลูกโอซาแวงอะนะทุกคนใช่ค่ะอ๋อนี่น้องนี่ไงลูกของลูกคุณกอ

แต่ปากเหมือนคุณแม่นะนี่น้อง
น้องโพลูกพี่ชาคริส ลูกคุณชาคริส เป็นคุณชา

มันก็เป็นเทศกาลหนึ่งเนาะที่ได้อะไรมาแต่งตัวกัน
ใครอะ คุณลูกอ้วนรังสิต

ตอนนี้อ้วนกลับไปหาลูกที่เกาหลี นะฮะ ไปแล้วจ้ะ อ่าอ้วนเลย ดูที่อยู่

ไม่สงการก็ลอยกระทง
โลวีนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอนเทนต์นะแม่เนาะสมัยนี้เนาะ ต้องจับลูกแต่งไง จนลูกอ้วนรังสิตเดินได้แล้ว จังเลย
นะคะอ่าวันนี้จะมีคลิปหนึ่งแม่ในฤดูนี้
ที่พฤศจิกาเนี่ยจะเป็นเดือนที่คนแต่งงานเยอะมาก

แต่ว่าคุณแม่ไปดูคลิป

แทนแทนโซ่เงินโซ่ทอง แต่มีคนบอกว่าเจ้าบ่าวหล่อมาก

ก็เอาอุปกรณ์มาก็รู้สึกแบบ
ดีแล้วค่ะจะได้เป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัย

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ตอนนี้มิ้นอยู่ไหนล่ะฮะ

เดี๋ยวจบจากรายการเราก็ไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะฮะ
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ

ภายในเซเว่นพกพานะพกพา แล้วอย่างคุณวุ้นเส้น

บอกหายากคือมันหมดเร็วคือถ้ามุติคุณบอกโอเค
ด้วยเศรษฐกงเศรษฐกิจตอนนี้มันมีขวดเล็กให้คุณได้ซื้อกันอยู่
มาเบรกนี้นะคะก็ช่วงนี้คือคนก็เริ่มออกไปลอยกระทงเนาะ
ก็เมื่อกี้งานที่เชียงใหม่ก็เริ่มหกโมง
คือจริงตอนนี้เป็นช่วงเรียกว่าเป็นเทศกาลต่างแล้วล่ะ

แต่ว่าถ้าไปช่วงนี้ก็ยังไงก็แมส

คนเยอะก็ต้องระวังตัวนะคะ

ความฝ่ายฝันอยากเป็นน้องลิซ่า

มีเหล่าบรรดาเพจหรือคลิปต่าง

ซึ่งงานนี้ก็พิเศษคือเพราะคุณแม่เนี่ย

ที่น่ารักคือแบบว่าคือไม่ได้เจอกันสองปีอะแม่ มีน้ำตาซึม

น้องลิซ่าก็ได้ให้สัมภาษณ์แหละว่าแบบเออแบบ คือซิงเกิลโซโล่เดี่ยวครั้งนี้ออกมาเนี่ย
คือเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าก็หลังจากที่
พอจบที่ฝรั่งเศสทุกคนก็ต้องแยกย้ายถูกไหมน้องก็ไปทำงานแม่ต้องกลับมาไทย

แม่ก็เดี๋ยวก็ได้กลับมาเจอกันอีกนะ

อยากรู้ว่าทำบุญด้วยอะไรอยากเป็นลิซ่าไหม
เราต้องรอชาติหน้าลูกนะ
เป็นแองจี้แหละ แองจี้แล้วล่ะ
ไม่ต้องลิซ่าเป็นแม่คุณแม่ดีกว่ามีแฟนนะ

ไม่ต้องไปอ้ำพัชราภาเปิดบ้านหรู

คือซ่อมแซมบ้านแต่เขาบอกว่าซ่อมแซมคราวนี้เนี่ยนะ
เหมือนทำบ้านใหม่นะคะจริงทำบ้านเนอะ
งบมันจะบานตลอดแหละอย่างนี้เลยล่ะ
เขาก็ทำแล้วก็ลงแต่ปรากฏว่าบ้านที่ทำใหม่เนี่ยนะคะ
เขาออกแบบไม่ได้แบบว่าวิสมาหราอะไร
ทำแบบเรียบหรูเลยนะคะ
แต่ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกัน

คนทำบ้าน เลิกคิด อืม

บ้านดูบ้านรถเมย์สิทำก่อนฉันยังไม่ถึงไหนเลย
ไม่แล้วคุณแม่ให้เขาอีกกี่ปีอะสองปี
มันห้าสิบปีมันต้องโอ้โห ไม่รู้

รื้อซ้ายเจอขวามันจะต้องซ่อมไปเรื่อย
แต่ก็คือเขาก็บอกว่าโอเคละถ้าสมมุติบ้านเนี่ย
อย่างเราเชื่อไงว่าปีหน้ามันเป็นปีเปลี่ยนฮวงจุ้ยหมดทุก
ถ้าใครทำบ้านทำเบิ้ลอะไรอย่างนี้

แต่มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะอันนี้คุณแม่ขอนิดนึง

เขาบอกว่าอาจารย์ช้างแม่นทักคุณแม่เรื่องมีแฟน
โว้ยไม่มียังไม่มีแฟนยังไม่มีเฟิร์นนะ
เขาบอกว่าอาจารย์ ตกลงมีหรือไม่มี ไม่มี

แล้วตกลงอาจารย์ช้างแม่นใช่ไหมแม่?

ใครจะมาเป็นแฟนรอก่อน
ไปแล้วสวัสดีครับกลับมาเจอกันวัน จันทร์ฮะเธอ ค่ะ ลอยกระทงนะ คะวันเพ็ญ เดือน สองเดือนสิบสองนะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไข่
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลาพบ